วัยรุ่นและอดีตวัยรุ่นมีวิธีจีบต่างกันยังไง
คงจะเป็นจดหมายแล้วเวลาเขียนจดหมายก็จะเอาแป้งห่อมา
โรยไปในจดหมายด้วยแล้วอ่านก็จะรู้สึกว่าเออมีกลิ่นหอมอะไรทำนองนั้น
ตีสนิทอยู่ใกล้ๆชวนคุย
แล้วก็จนถึงจังหวะจังหวะหนึ่งก็ขอไลน์

ว่าเขาตั้งใจที่จะมาจีบเราจริงๆ
แบบมาทางตรงเลยไม่ต้องอ้อม

เวลาเจอหน้ากันก็คือแบบเอ่อ

เป็นที่นิสัยของเขามากกว่านะคะ

ถ้านิสัยไม่ตรงกันนี่

จีบสมัยก่อนพี่ว่ามันโรแมนติกนะเพราะเรา
แบบว่าเหมือนกับเรามีค่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

ค่ะ กว่าเขาจะเจอกันได้ กว่าเขาจะรักกันได้

เรื่องความรักมันต้องเกี่ยวกับเรื่องเวลาด้วยอะค่ะ

เป็นยุคที่ผมคิดว่ากำลังดีครับ แล้วคุณล่ะ มีเทคนิคการจีบยังไง